คุณยาย

ก็ไม่ให้

มาจากตรงนี้

ครั้งที่สองตาย น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน

นี่แหละ

ที่เสกไม่อยู่แล้วเอาตัวรอด
ว่าตัวเองต้องอยู่ต่อ กลัว กลัว

คดีนี้เป็นคดีการ

ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของผู้ตายนะคะ

ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยจะเกิดขึ้นกับคนคนเดียวนะคะ

ผู้ตายเนี่ยถูกรอบทำร้ายนะคะถูกยิงสิบสองนัด

แล้วก็ยังทำคดีอยู่ยังหาคนผิดไม่ได้จากเหตุการณ์

ทีนี้ในปีนี้วันที่ผู้ตายถูกยิงตาย

คือเป็นวันที่เตรียมจะมารับเงินเยียวยา
จากกรณีของปีที่แล้วที่โดนยิง
คือไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นกับเขาได้นะคะ
ส่วนหนึ่งเชื่อว่าก็เลยเป็นที่มาว่า
ทำไมคนในครอบครัวพี่น้องอะนะคะ
ทำไมถึงเชื่อว่ารู้และมั่นใจ

ถ้าเอาเฉพาะวันที่เกิดเหตุที่สุดท้ายแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็คือต้นปีที่ผ่านมากุมภาพันธ์

ทีนี้เราก็ตรวจสอบกลับไปในสพพื้นที่แน่นอนนะคะ
แล้วต้องให้ตำรวจพูดด้วยก็ต้องฟังตำรวจด้วย
ว่าแค่สื่อสารกันไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาอะไรในคดีจริงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวในรายการเราจะได้คุยกันกับ ทางผู้กำกับ
ของสพพื้นที่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะสพกระโปรงนะคะ
เดี๋ยวจะได้คุยกับท่านด้วยว่ามันแค่สื่อสารกันไม่เข้าใจ
หรือมีปัญหาอะไรในการทำงานจริงนะคะ
คือคือมีคดีแบบนี้หลายแบบ
หลายครั้งที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้บาดเจ็บนะคะ
รู้ว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องอะไร
มั่นใจและสามารถจะชี้เป้าไปได้ด้วยซ้ำ
ว่าคนต้องสงสัยเป็นกลุ่มไหนหรือกระทั่งเป็นใคร

เขาก็เลยมองว่าถ้าตัวญาติยังรู้ขนาดนี้

หรือตำรวจรู้แล้วมีปัญหาอะไรถึงไม่ดำเนินการต่อ
ท่านในรายการดิฉันวันนี้นะคะ
แน่นอนค่ะคนที่พามาร้องที่กองปราบ
เพราะมองว่าไม่ค่อยคืบหน้าเลยสำหรับสพพื้นที่
คือประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไม่เจอกันนานนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชร
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณแม่สายหยุดปรีชา
และพี่สาวคุณเมธินีปรีชาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ
แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าเราเพิ่งเจอกันนะคะแม่
แล้วก็ เรียนสรุปถูกใช่ไหมคะพี่เมย์ว่า
คือครอบครัวรู้สึกว่ามันไม่คืบหน้า
เพราะครอบครัวมีความมั่นใจว่ารู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
มีเรื่องราวอะไรเป็นที่มาทำให้ถูกยิงตาย
แล้วก็แคบลงมาขนาดที่ อาจจะรู้ด้วยซ้ำไปว่า
กลุ่มคนต้องสงสัยเป็นใครบ้าง
เรียนสรุปถูกนะคะ ซึ่งเราไปคุยกับตำรวจสภกระโปงแบบเนี้ย ได้ค่ะ
ละเอียดยิบเหมือนที่เรากำลังจะคุยกันในรายการ

แล้วคุยกับตำรวจแล้วตำรวจเอาเอาทางตำรวจก่อน
ทางตำรวจเนี่ยให้ความคืบหน้ากับพี่เมย์มาว่ายังไงบ้างคะ
ให้ความคืบหน้าตอนที่เมย์จะโทรถามตลอด
จะโทรถามและทางตำรวจเขาจะบอกว่า

ที่จะต้องเอาผิดผู้ร้ายได้
ตอนที่เขาจะไปตามผู้ร้ายมาก็ประมาณ
เขาบอกว่าแปดคนแล้วที่เอามา

ขนาดนัดมาพร้อมนัดมาคนละช่วง

คือนัดแยกกันมาแต่ว่าทั้งแปดคนมาพร้อมกัน

แล้วตำรวจบอกไหมว่าได้อะไรบ้างวันนั้นที่มาพร้อมกันแปดคนนะคะ

เขาไม่รู้เรื่องเขาไปกรีดยาง

แล้วนอกเหนือจากจากแปดคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
ตำรวจได้อะไรมาอีกที่บอกพี่เมย์กับคุณแม่หรือคนในครอบครัวคะ
หลังจากนั้นมาก็สายสืบลงพื้นที่
ก็ได้มาลูกกับกระบอกปืน

ปลอกกระสุนที่ตกลงอยู่ข้างศพเสกน้องชาย

แล้วก็หลังจากนั้นมาเขาก็บอกอีกว่า

กำลังจะตรวจสอบปืนอยู่
ในบรรดาแปดคนนี้ตรวจสอบอยู่
ให้ว่าจะตรงกับกระบอกปืนที่ร่วงอยู่ข้างศพน้องชายหรือเปล่า

ตรวจทั้งแปดกระบอกก็ไม่เจอ
เป็นลูกเป็นปืนที่ถูกกฎหมายหมด

คือ ปอกกระสุนใช่ไหมที่ตำรวจเจอ

ทีนี้แปดคนที่เรียกมาทุกคนมีปืนถูกกฎหมายทุกคนเลย

ซึ่งแปดกระบอกเป็นของคนแต่ละคนใช่ไหมคะ
ไม่มีใครครอบครองมากกว่าหนึ่งกระบอกนะ

แล้วตรวจสอบแปดกระบอกที่ว่าแปดกระบอกที่มี
ไม่มีกระบอกไหนเลยในแปดที่ตรงกับลูกปอกกระสุนสอง สองเม็ดนี้ สองเม็ดนี้

ทีนี้แล้วตำรวจบอกไหมคะว่าได้สืบสาวไปมากกว่านี้ไหม

เพราะแน่นอนคือดิฉันว่าก็ไม่น่าจะมีใครเอาปืนถูกกฎหมายมามาก่อเหตุใช่ไหม
ตำรวจท่านบอกไหมคะว่าท่านขยายวงไปแบบไหน
ก็ตอนแรกก็บอกอยู่สารวัตรบอกว่า
จะไปเอาไปเช็คบ้านมือปืนที่ท่าชนะ
นี่คือสุธิพงศ์บอกมาเหมือนกัน
ว่าจะให้สายสืบไปค้นปืนที่ท่าชนะ
แต่ก็ไม่รู้ข่าวอยู่มานานนานเข้า

ก็หลักฐานไม่มีจะไปค้นบ้านเขาได้ยังไง
คือจะตอบอย่างนี้ตลอดคือไม่มีหลักฐาน
อันนี้เนี่ยนะคะที่ที่ตำรวจบอกว่าเรียกคนมาแปดคนอ่า
ตรวจสอบปืนแล้วว่าไม่ตรงกับกระสุนที่ปลอกกระสุนที่เจอ
อันนี้ที่คุยกันเดือนไหนคะ

แล้วตอนที่คุยกับตำรวจที่ตามกันประมาณสักเมษา
ทีนี้จนถึงตอนไหนที่
คุณแม่หรือว่าพี่เมย์รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงียบเอ๊ะดูเหมือนช้า
หรือแม้กระทั่งเอ๊ะไม่คืบเลยต้องต้องแบบต้องไปส่วนกลางแล้ว
มิถุนานะคะเพราะตอนนั้นไปขายของที่ศูนย์ราชการก็เลยโทรไปคุยกับคุณพิสิทธิ์ ผู้กำกับอะ
คราวนี้คุณพิสิทธิ์เขาก็ตอบมาว่า ผมก็ทำเต็มที่แล้วแต่หลักฐานไม่มี อืม
เขาก็พูดอยู่อย่างนี้ตลอดเลยพี่ก็เลยบอกว่าถ้าคุณพิสิทธิ์ทำไม่ได้
เดี๋ยวหนูก็จะไปพึ่งทางกองปราบคราวนี้เขาก็พูดไม่เพราะแล้ว
ที่ที่พูดถึงนี่คือภูมิกับสพที่เรากำลังจะคุยใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณแม่ค่ะคุณแม่เป็นคนตามคดีเองบ้างหรือเปล่า
ได้เจอตำรวจเองบ้างไหมคะ เจอมาตอนที่มาดูศพลูกชายนี่ อืม
ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลยเนาะค่ะคุณแม่รายละเอียดเนี่ย
จริงแล้วคนที่รู้รายละเอียดวันที่เกิดเหตุเวลาที่เกิดเหตุมากที่สุด
เป็นใครคะเป็นเป็นยายเนี่ยคุณแม่นะจ้ะอ่าคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่า
วันที่เกิดเหตุเกิดยังไงเกิดตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
เกิดตอนช่วงตีเจ็ดราวตีเจ็ดหรือตีแปดเนี่ย อ่า
เจ็ดแปดโมงเช้า เจ็ดแปดโมง แล้วก็ลูกสะพ้ายไปไปตาม
ไปตามยายที่บ้านอะ ตีสิบ พอยายนั่งดูโทรทัศน์ จ้ะ
จะดูจะเปิดดูเบอร์หุ้นพูดตรงนะ
กำลังนั่งดูโทรทัศน์เลย นั่งดูโทรทัศน์ก็ลูกสะพ้ายก็ขี่รถมา
ก็ร้องห่มร้องไห้ ก็ยายว่าทำไมที่ร้องไห้มาแม่
ไปที่บ้านหน่อย พี่เสกไปดูแล้ว ไปดูกะ นั่นที่ที่ดักเกยอะ
ก็ไม่เห็นกลับเสียงปืนดังก็ไม่เห็นกลับแม่ไปบนให้หน่อย
หนูหาไม่เจอเลย หาสองสามเที่ยวแล้วไม่เจอ อืม อืม
ก็ยายไป ไปถึงยายขึ้นไปบนบนบ้านของเขาว่า ไปถึงก็
จุดธูปจุดเทียนไว้เพราะท่านคล้าย ถ้าลูกชายถูกยิงอะ
ไม่ตายก็ขอให้กลับมาบ้าน ถ้าตายเดี๋ยวขอให้พบศพ
เพราะเขาหาไม่เจอ ค่ะ พอเสร็จจากไหว้แล้วก็ลงมา
ลงมาประมาณสัก ห้าหกเมตรได้ จากบ้านน่ะนะ ค่ะ
ก็ลูกสะพ้ายไปถึงโน้นพี่เสกนอนอยู่
พอพี่เสกนอนอยู่ยายก็เห็น ยายว่ามึงไม่เดินหาใช่ไหม
ถ้ามึงเดินหามันก็เจอไม่ใช่จิ้งจกกา
จิ้งจกเขียดนี่ที่นอนหาไม่เจอนี่คนทั้งตัวใหญ่
ทำไมที่หาไม่เจอ อืมคุณแม่คุณแม่อ่า
ขอเรียกคุณยายตามแล้วกันนะคะคุณคุณยายไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับลูกชาย
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวแต่ว่าบ้านไม่ไกลกัน
บ้านก็ประมาณสักโล กิโล นะ โลหนึ่งอ่า ทีนี้ตอนที่ลูกสะใภ้ไปตามเนี่ย
เขาบอกว่าเขาหาแล้ว แต่ไม่เจอ เขาหาแล้ว ไม่เจอ
แต่เขาแล้วเขาบอกละเอียดไหมคะว่าเขาได้ยินเสียงปืน
เขาได้ยินเสียงปืนแต่ยายถามว่ามันได้ยินใกล้หรือไกล อ่า
ก็มันบอกว่าใกล้ แล้วทำไมลงไม่ลงไปดู อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าไม่กล้าลงไปดูเดี๋ยวเขาจะยิงตาย
เขาพูดแบบนั้นอะ อ่า ทีนี้ตอนที่เขามาตามคุณยายที่บ้านเนี่ย
คือลูกสะพ้ายได้ลองหาแล้วแต่ไม่เจอเหรอคะ?
เขาบอกว่าเขาหาแล้วทีนี้แล้วพอคุณยายมาที่บ้าน
นับจากบ้านลูกชายนะคะ จากตัวบ้านนะคะ
ลูกชายเนี่ยเสียชีวิตไกลจากตัวบ้านเยอะไหมคะ ไม่ไกลไม่ถึงห้าสิบ
ประมาณยี่สิบเมตร ข้างบ้าน ประมาณยี่สิบเมตร
แล้วอยู่ในพงในดงป่าในย่าอะไร ไม่ดงป่าเลยอยู่ที่เตียนเลย
ไม่มีไม่มีต้นไม้ต้นไหนมีแต่ว่ามันอยู่ อยู่ ระหว่างมันมัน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
แล้วเขาบอกไหมว่าเขาเคยเดินไปหาตรงนั้นแล้ว
เขาเคยเดินไปหาทั่วแล้วยังไม่เจอ

อันนั้นข้อหนึ่งคือเอ๊ะทำไมลูกสะพ้ายถึงเดินตอนแรกแล้วไม่เจอ
ทีนี้พอมาเห็นสภาพลูกชายแล้วเนี่ยนะคะ

คือคิดแวบแรกเลยเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ?

มันก็บอกไปสิเป็นเรื่องอะไร
พี่เมย์ เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวที่ฉันบอกไว้ก่อน

คิดว่าเป็นประโยชน์แค่ไหนที่จะบอกแล้วแต่
บางอย่างถ้าคิดว่ามันมีผลต่อคดีไปสู้กันในศาลนะคะ
หรือว่าถ้าไม่แน่ใจถามทนายเอกก่อนว่าจะบอกได้ไหม
คือเราแวบแรกคิดไหมว่าเรื่องน่าจะมาจากอะไร

พี่เมย์เขาคิดว่ามันน่าจะมาเรื่องเก่าที่โดนยิง
ตอนนั้นที่ไม่ตายที่เขาบาดเจ็บ
ก็คดีเดิมพี่คิดว่าน่าจะเป็นคดีเดิม
คดีคนที่เคยฆ่าเขาแต่เขาไม่ตาย
เพราะเขาจะเป็นคนบอกพี่เมย์ตลอดว่าคนที่ฆ่าเขาก็คือคนกลุ่มนี้
เขาเคยบอกไว้ตอนปีหกหนึ่งหลังจากโดนรอบยิง

ทีนี้งั้นขอพี่เมย์เราขอกลับไปปีหกหนึ่งก่อนนะคะ
คือผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตวันที่เจ็ดกุมภาหกสอง จ้ะ

ใช่ประมาณแปดโมงนั่นน่ะเขาโดนยิง

โดนยิงคือตามข่าวเนี่ยสิบสองนัด

ตอนนั้นเจ็บเจ็บใกล้ตายเหมือนกันแหละ

มันก็บอกว่านายกอเป็นคนยิงเขา

ตอนที่ไล่ยิงเข้ามาเขาบอกว่ามาสามคน

ไม่มารถยนต์เขาจะอยู่บนเดินเดินที่สูง

ลงจากสวนยางจะกลับบ้านเขาก็ยิงสวนมา
พอยิงปั๊บเข้าตรงนี้เสกบอกว่ามันล้มเลย

ล้มเสร็จมันอึดใจมันบอกว่า

พอวิ่งหนีคราวนี้ยิงไล่กันมาเลย

มากันสามคนสาหัส

สาเหตุก็มาจากเรื่องที่ดินนี่แหละค่ะ

แวบแรกพี่เมย์เลยคิดว่าน่าจะมาจาก

จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันพี่เมย์ก็ยังคิดว่าเป็นคนกลุ่มนี้อยู่ใช่ไหม

พี่เมย์คิดไหมว่าเป็น เป็นสามคนหรือสองคนหรือหนึ่งคนก็แล้วแต่

พี่เมย์คิดว่าก็ต้องเป็นกลุ่มเดิม
เพราะว่าน้องชายเขาจะมีอะไรเขาจะบอกพี่เมย์ตลอด
เขาไม่มีความขัดแย้งเรื่องอื่นเลยเหรอคะ?
แต่ตามที่ความคิดของพี่นะตามที่น้องชายเล่าก็น่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ
เรื่องค่าผ่านทางและเรื่องที่ดินแปลงนี้

คือจริงแล้วอันนี้ถ้าเล่าย้อนกลับไปมันจะมีมันจะมีความขัดแย้งกันเรื่องที่ดินด้วยนะคะ
พอมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินเนี่ยก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ถูกทำร้ายเมื่อปีหกหนึ่ง
ตามความเชื่อของผู้ตายตั้งแต่ปีนั้นแล้วก็ที่บอกคนในครอบครัวไว้ใช่ไหมคะ
ทีนี้แล้วจากตอนที่เกิดเหตุปีหกหนึ่งจับคนร้ายได้ไหมคะ?

แล้วคืบหน้าถึงไหนปีหกหนึ่งเหตุปีหก
ก็น้องชายจะไปติดต่อสาววัดตลอด
เขาก็บอกว่าไม่มีหลักฐานตอนนี้เรื่องอยู่ที่ขั้นศาล
และน้องชายตอนที่ยังไม่เสียชีวิตก็กลับไปหาพี่เมย์บอกว่า
เดี๋ยวประมาณไม่กี่วันนี้เขาจะเรียกตัวไปที่ศาลให้พี่เมย์เป็นพยานด้วยนะ

ฉันบอกว่าโอเคได้

หลังจากนั้นมาเขาก็คุยกับพี่เรื่องกลุ่มที่ยิงเขาอะนะ

เขาวิ่งจากจุดตายก็ประมาณเป็นสองกิโลนะ
วิ่งมาวิ่งมาเขารู้แล้วถ้าออกไปที่สว่างเขาต้องตายแน่
ก็เลยแอบต้นปามและทำท่าจะชักปืน

ก็เลยกลุ่มนั้นกระโดดหนีไปเลย
อันนั้นคือของปีหกหนึ่งนะคะคดียังไม่จบของปีหกหนึ่งคดียังไม่จบนะคะ
แล้วก็มาเกิดของปีหกสองเมื่อต้นปีกุมภาเหมือนกันเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าก่อนก่อนวันเกิดเหตุ
อาจจะสักเดือนนึงสองอาทิตย์
คุณเสกผู้ตายเนี่ยนะคะมีมาเล่าให้พี่น้อง
หรือมาบอกแม่ให้ฟังไหมว่ามีคนตามเขามีคนขู่เขา
กำลังจะมีเรื่องเนี่ยเล่าให้แม่หรือเล่าให้พี่เมย์ฟัง

เขามาบอกว่าประมาณสองวันก่อนตาย
เสกมาบอกว่ามีคนมาอยู่หลังบ้าน
แวบเสกก็ปล่อยหมาไป
มีหมาอยู่ที่บ้านปล่อยหมาไปแล้วก็วิ่ง
วิ่งไปทางข้างหลังบ้านไหนขจร
แล้วก็เสียก็กลับมาคราวนี้ก็มาคุยให้พี่ฟัง
พี่บอกว่าเออมึงก็ต้องระวังให้ดีนะ
เพราะว่ารู้สึกมึงจะไม่ปลอดภัยแล้ว
พี่เบย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นมึงไปอยู่นครเถอะ
มันบอกว่าเออเดี๋ยวคอยเงินค่าเยียวยาจากที่บาดเจ็บ
ของปีหกหนึ่ง อ่าจะออกวันที่เจ็ดนี้ แล้วเขาก็จะไปเขาว่าอย่างนี้
ก็เลยอยู่มาอีกวันหนึ่ง ก่อนที่จะตายวันหนึ่ง
ก็มีนายเท่ง ออกชื่อไปเลยนายเท่งเนี่ย
พาคนมาจุดที่เขาตายเนี่ยนายเท่งมามานั่งอยู่
เสกก็เลยหันไปมองพาคนแปลกหน้ามาเสกหันไปมอง
ก็เลยเดินไปหาเขาถามว่านี่ตาเท่งมานั่งทำไมตรงนี้
แต่เท่งบอกว่าเขามาดักแล้วไก่ ตรงที่เขาตายนะ
มันเป็นที่เตียนแล้วจะมาดักแล้วไก่ได้ยังไง
เสกบอกว่าน่าจะรู้นะว่าผมร้ายตัวอยู่มานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็เลยคงพูดจาไม่ถูกหูกันอันเนี้ยเสียงเลยก็ไปยันเขาทีหนึ่งข้างหลังเนี้ย
มีเรื่องกัน ก็ มีเรื่องกันตอนนั้นใช่ไหม คะ มีเรื่องกัน นิดหน่อยใช่
หนึ่งวัน หนึ่งวันในในวันนั้นในวันที่หกอะ
พอวันที่เจ็ดเช้าขึ้นมาก็โดนยิงเอ่อ
คุณแม่รู้เรื่องนี้ที่คุณเสกเล่าให้พี่เมย์ฟังไหม แม่รู้ไหมว่ามีคนปองร้ายเขา
รู้ เพราะลูกสาวลูกชายนั้นได้พูด ที่บ้านจะรู้หมด คุณเสก จ้ะ
บอกว่ามีคนมาซุ้มอยู่ สองคน นั่นเนี่ย อืม ก็บอกด้วยสองคน
อันนั้นบอกคุณแม่ก่อนวันเกิดเหตุนานไหมคะ นาน
บอกไว้นานแล้วด้วย จ้ะพอวันเกิดเหตุวันที่
ตอนเช้าวันที่เจ็ดนั้น มารอบยิงลูกชายไอ้นั้นวันที่มา
มาก่อนวัน มาก่อนนะวันวันนั้นก็ยายไม่ได้รู้
คือทั้งแม่ทั้งพี่พี่น้องคือรู้ทุกคน น้องชายจะโทรมาบอก
ที่กรุงเทพก็จะโทรมาเล่าน้องพนาเนี่ย ซึ่ง เอ่อ ภรรยาและลูกๆของผู้ตาย
รู้เรื่องไหม แสดงว่าภรรยารู้ว่าสามีโดนปองร้ายแน่แน่ รู้เรื่องหมด
ใช่ค่ะถูกต้อง ก็อาจจะเป็นที่มาที่เขาไม่กล้าลงจากบ้าน
ตอนได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าคุณแม่เพราะเขาก็บอกเขากลัวใช่ไหม
เขากลัวอืมเขาก็วิ่งไปหาไปบ้านแม่ของเขาไปถามว่า
แม่เสียงปืนดังที่ไหน ก็แม่แม่ของเขาพูดว่าไม่ใช่ปืน
ลูกประทัด ลูกประทัดดังไม่ใช่ปืน บ้านบ้านของคุณแม่ภรรยาคุณผู้ตายเนี่ยนะคะ
อยู่ไกลกันไหมคะ อยู่ อยู่ไม่ไกล ตรงข้าม กว่าเมตรมั้ง ตรงกันข้ามกัน
ตรงกันข้าม ไม่ไกล ใกล้มาก ใกล้มากเลยอ่าใกล้กว่าบ้านคุณยายอีกใช่ไหม จ้า
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวอันนี้เราเล่ามาส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะนะคะถ้าไม่ช่วงหน้าก็ช่วงที่สาม
เราจะคุยกับภูมิกับกระโปรงนะคะว่าเอ๊ดูแล้วก็มั่นใจ
ดูแล้วเหมือนไม่น่าจะหายากนะคะแต่คำถามคือว่าแต่ตำรวจที่เรียกมา
เรียกพยานมาคนต้องสงสัยมาหลักฐานมาเนี่ยอะไรที่ได้มา
แล้วไปต่อไม่ได้จริงก็ไม่น่าจะหายากนะคะ

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับผู้อำกับสถานีตำรวจภูทรกระโปรงนะคะ
จังหวัดพังงาค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์ชื่นเพชรนะคะ
ภูมิกับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะผู้กำกับค่ะน่าจะมีความเข้าใจผิดหรือสื่อสารกันไม่เข้าใจ
หรือเกิดจากเหตุอะไรคะถึงมีการมาร้องเรียนที่กองปราบเรื่องคดีนี้ค่ะ
ก็จริงแล้ว
คือตอนที่เกิดเนี่ยพอดี
ตอนนั้นร้อยตำรวจเอกเนี่ยเป็นเป็นพนักงานสอบรับแจ้งเหตุ
แล้วทีนี้ปรากฏว่า หลังจาก จัดการเบื้อง ก็ได้มอบสำนวน
พันตำรวจโทสุทธิพงศ์ รอดซึ่งซึ่งสุทธิพงศ์เนี่ยเขามาช่วยราชการ
นะเพราะว่าพนักงานพงเนี่ยตอนนั้นเหลือเดียวก็เลยมาช่วยราชการ
เอ่อก็ต้นครับหลังจากเกิดเหตุเราก็ไปตรวจที่เกิดเหตุก็เรียบร้อยครับทั้งภรรยาผู้เสีย
แล้วก็เจออุไรพรปีชาผู้ตายเจอคุณทิติมาปีชาผู้ตาย เราก็ ตอนนั้นก็ตรวจที่เกิดเหตุเราก็ดูการหลักฐานตามตามหลักฐานนะแล้วก็ แจ้งเรียก รายงานผู้กำกับบัญชา
แจ้ง เก็บหลักฐานแล้วก็มีปลากระพง
ส่งมาชนะสูตรพลิกศพที่เกิดเหตุ

ภูมิกับค่ะเอาอย่างนี้นะคะคือมันมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีสา
เหตุในการมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากการส่งต่อคดีกันถูกไหมคะ
เอ่อก็ไม่มีปัญหาอะไรครับค่ะ
ท่านเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวฉันมาถึงตรงที่
เรียนถามตามญาติสงสัยก่อนกันแล้วกันนะคะภูมิกับค่ะ
ก็คือว่าตกลงการการเรียกแปดคนต้องสงสัยมาสอบ
แล้วก็ขอตรวจ อาวุธปืนของเขาซึ่งถูกกฎหมายทุกกระบอกเนี่ยนะคะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยคือจบแค่ตรงนั้นหรือว่าตำรวจทำงาน
ในการหาปืนมาเทียบกับลูกกระสุนที่ที่ ที่ฆ่าคุณเสกไปคะ
อย่างนี้ครับคือเบื้องต้นเบื้องต้นเนี่ย
ตามที่เขาบอกว่าอาวุธปืนแปดกระบอกครับมีเพียงแต่ต้องใส่ทั้งแปด
คนเนี้ยเราตรวจสอบใช้อาวุธปืนไปทางเอ่อ
ครอบครองอาวุธปืน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะเอางี้เดี๋ยวให้เข้าใจตรงกัน
ตกลง หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมีปืนที่ถูกเรียกตรวจกี่กระบอกคะ
ไม่มีครับมีแต่ตรวจสอบการเขียนว่าต้องสงสัย ปืนไว้ครอบครองครับ ท่านค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอ
อนุญาตวางสายท่านแป๊บเดียวเพราะว่าเราเราอาจจะมีปัญหาเรื่อง
สัญญาณทางด้านนี้ของเรานะคะเน้นฟังแล้วยังจับความไม่ได้
เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ภูมิกับรอแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะ

เอาอย่างนี้ก่อนนะคะคือตกลงว่า
ที่พี่เมย์เข้าใจเนี่ยคือตำรวจเรียกสอบคนแล้วเรียกตรวจพยานหลักฐานทุกอย่างแล้ว

ยังไม่เจอตัวคนกระทำหรือว่าหรือว่ายังหาพยานหลักฐานไม่พอที่จะตั้งข้อกล่าวหา

ก็ทั้งสองอย่างว่าไม่เจอคนกระทำแล้วก็ไม่เจอหลักฐาน อ่าใน
ในความหมายของการดำเนินคดีมันอยู่ขั้นไหนคะทนายรณรงค์

คือก่อนหน้าที่จะมากองปราบผมก็ให้ทางญาติไปตามที่โรงพักไปต้องสามสี่รอบ
ไปขับรถจากบ้านไปต้องสามสิบกว่าโล ก็ไม่ได้ให้ความคืบหน้าไม่ทำเอกสารแจ้งผู้เสียหาย
ไม่ให้แม้แต่บันทึกประจำวันก็เลยไม่ทราบว่าความคืบหน้ามีอะไรยังไงบ้าง
แต่ทีนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยเราตอนก่อนที่เราจะเข้ารายการ
เราได้ขอข้อมูลเบื้องต้นจากภูมิกับคือภูมิกับให้ข้อมูลนะไม่ใช่ไม่ให้
แต่ทีนี้ให้ไปที่บ้านของผู้ตายคือให้ไปที่ภรรยาป่ะคะคุณแม่

แล้วภรรยาของผู้ตายมาบอกบ้างไหมคะว่าตำรวจมาบอกความคืบหน้า
ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะเล่าให้ฟังบ้างไหม
ไม่ได้เล่า เออไม่ได้เล่า เพราะเราอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มี เพราะยายมาตั้งแต่วันเผาลูกชาย ยายขึ้นกรุงเทพเลยไม่กลับบ้านเลย อ่างั้นจ้ะ จ้ะ
เพราะทำใจไม่ได้อะ ก็ไม่ได้กลับบ้าน เข้าใจเข้าใจ อ่า
เดี๋ยวเราลองถามภูมิกับอีกครั้งนะคะภูมิกับค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะอ่า
เดี๋ยวได้ยินท่านชัดขึ้นแล้วค่ะขออภัยจากทางด้านนี้นะคะ
ท่านค่ะคือตกลงปืนแปดกระบอกเนี่ยถูกเรียกตรวจไหมคะ
ไม่มีอาวุธปืนมาเรียกตรวจครับ มีแต่ว่าคือคือหลังเกิดเหตุเนี่ย อ๋อ
บุคคลที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยเนี่ยนะ เราก็ทำ พนักงานสอบสวน
บุคคลต้องสงสัยเนี่ยครอบครองอาวุธปืนไหม
ถ้ามีเราจะได้นำมาตรวจเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนของกลางที่เราเก็บได้จากที่เกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่าแปดคนนี้ไม่มีไม่มีชื่อในการครอบครองอาวุธปืนที่เป็นสักกระบอกหนึ่ง
เขาไม่ได้ครอบครองปืนกันเลย

ทีนี้ท่านคะ ปืนที่ปืนที่สังหารคุณเสกเนี่ยเป็นปืนชนิดไหนคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยที่เราเราคุยกันในในในในจากลักษณะการทำงานเนี่ย
ก็คือปลอกกระสุนมันเป็นปลอกกระสุนปืนลูกซอง
แล้วก็มันมีหมอนหมอนหมอนรองกระสุนอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีปลอกกระสุนเนี่ย
ตกอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยสองปอกแล้วก็มีกระดาษทิชชู่
แต่ปรากฏว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยสองสามอันที่เราเจอเนี่ย
ปรากฏว่าภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ย บอกว่ามันเป็น กระดาษที่เขาใช้เช็ดน้ำมูกของเขาเองเลย

ก็คือเราเก็บของกลางตอนตอนเราเก็บหมดเราให้วิทยาการเก็บหมดนะฮะ แต่ ค่ะแล้วแล้ว ค่ะ
แล้วตรวจแล้วเป็นของภรรยาเขาจริงไหมคะภูมิกับค่ะ
ก็ภรรยาภรรยาเขาเป็นคนยืนยันเองว่าเป็นเป็นกระดาษทิชชู่ที่เขาเช็ดใช้เช็ดน้ำมูกเอง
ไม่เป็นไรนอกเหนือจากปอกกระบอกปืนหมอนรองกระสุนกระดาษทิชชู่แล้ว
แล้วพบอะไรอีกที่เป็นหลักฐานที่ตรวจสอบคะท่าน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราเราพบเพียงปลอกกระสุนลูกซองสองปลอกสีขาว
แล้วก็หมอนรองกระสุนหนึ่งชิ้น
แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บเป็นหลักฐานนะให้วิทยาการเขาเก็บเป็นหลักฐาน
แล้วก็มีบาดแผลของผู้เสียชีวิต ที่ที่ปรากฏตามภาพนะครับ ค่ะ
ท่านจากการจากการเรียกสอบเนี่ยทั้งหมดเรียกสอบไปกี่ปากแล้วคะ
ทั้งหมด ยี่สิบสาม ปากครับ
ปากนี้ไม่ไม่มีใครที่ถูกเรียกสอบซ้ำเลยหรือเปล่าคะ
ปากเนี่ยไม่มีคือคนที่เขาต้องสงสัยคนที่เราคิดว่ามันเกี่ยวข้องเนี่ยเราเรียกมาสอบหมด
ในยี่สิบสามปากเนี่ยมีมีซ้ำกันคดีตอนที่ผู้ตายถูกลอบยิงเมื่อปีหกหนึ่งบ้างไหมคะ
มีหนึ่งคนครับซึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีที่ผู้ผู้ตายเป็นผู้เป็นผู้ร้องทุกข์ครับ
ซึ่งสอบคนนั้นเนี่ย ก็ยืนยันได้ว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
คืออย่างนี้ครับ หลังเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย ผมก็ เชิญตัวเข้ามาที่โรงพัก ทั้งทั้งตัวคนที่เขาเป็นคู่กรณีเองแล้วก็พี่ชายเขาเองเนี่ย ค่ะ
แต่ผมไม่ไม่ขอระบุชื่อเราก็ให้เจ้าหน้าที่เก็บ
เขม่าวดินปืนที่ที่ที่มือเขาอะ
เพื่อเก็บ พิสูจน์พิสูจน์ว่าเขาได้ใช้อาวุธปืนยิงหรือไม่
ก็คือไม่ตอนนั้นเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย
มันต้องเก็บภายในหกชั่วโมง ค่ะท่าน
เราก็เก็บหมดเก็บหมดเสร็จแล้วเราก็เก็บแล้วเราก็ส่งไปตรวจที่พอถอสิบที่สงขลาครับ

ก็เขายืนยันไม่มีไม่มีครับผมตรวจจากที่พอถอสิบเขาบอกว่าไม่มีคราบเขม่าวดินปืน ผู้ต้องสงสัยครับผม
แต่ทีนี้ในการที่ไม่มีคราบเขม่าวดินปืนเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าหลุดเลยทั้งหมดถูกไหมคะ
เพราะว่า คือเราก็ไม่ได้ตัดประเด็นเราก็ต้องหาหาประเด็นอย่างอื่นไงไอ้ตรงนี้มันมันมันมันเราไม่ได้ตัดไปไง
เราก็มองถึงความขัดแย้งหรือความเชื่อมโยงเรื่องอื่นอีก ค่ะ
เพราะว่าเราก็คือถ้าตัดไปเลยเนี่ย มันทำให้จะให้การการสืบสวนเราหยุดชะงักนะครับ เราก็ไม่ได้ตัด ค่ะ
ภูมิกับเรียนถามแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าบางส่วนเป็นรายละเอียดในสำนวน
แบบนี้ว่าจริงแล้วคดีนี้จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ความคืบหน้าจริงเราก็ทำหมด เก็บพยานหลักฐานหมดทุกอย่างที่เราจะมีอยู่
ที่ทางญาติเขาต้องสงสัยเนี่ยเรายังมีพยานหลักฐาน เชื่อมโยงไปไม่ถึง
พอเชื่อมโยงไปไม่ถึงเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำผิด
ในส่วนของการแจ้งความคืบหน้าเนี่ย เราก็ผมก็สั่งพนักงานสอบสวนสุทธิพงศ์เองเนี่ย
ให้แจ้งความคืบหน้าเขาทุกเดือนสุริคมเขาก็ทำหนังสือ แจ้งไปที่ทางทางคุณเอ่อ
จุไรพรเนี่ยภรรยาผู้ตายทุกเดือนนะครับแล้วก็ทั้งมารับเอง

หรือว่าติดต่อไปทางผู้บังคับการเนี่ย
ว่า เออคดีมันไม่คืบหน้าอะไรอย่างเงี้ย อะไร เงี้ยผู้ผู้บังคับการเขาก็ก็เร่งรัดมาทางผมจริงๆแล้วคือผู้บังคับผู้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยทั้งระดับจังหวัดเองระดับภาคเองเขาก็เร่งรัด ทุก เอ่อทุกเดือนครับ ค่ะ อ่า เข้าใจค่ะท่านค่ะ ท่านค่ะเน้นถามแบบนี้คือถ้าถ้า
ถ้าถามเอาจากใจฉันถามแทนญาตินะคะ
คือเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย
จะไม่ไปไหนแล้วถูกไหมคะเพราะว่าเรียกสอบหมดแล้วตรวจหมดแล้ว
เชื่อมไม่ถึงใครเลยแล้วก็หาไม่เจอมัดใครเลย
เท่ากับคือตอนนี้เท่ากับว่าจับคนร้ายไม่ได้แน่ๆถูกป่ะคะ
ไม่ใช่ว่าจับไม่ได้แน่ๆคือเราก็ต้องต้องคือเราต้องหาวิธีทางอื่นนะฮะคือสมมติ
พยานไม่ใช่ว่าคืออย่างนี้ฮะบุคคลต้องสงสัย
มันมีกลุ่มเครือข่ายที่เขาต้องสงสัยมีอยู่

แต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยมันก็ต้องแสวงหาพยานหลักฐานที่จะ
เขาเรียกอะไรนะ ที่จะ ไปสนับสนุนว่าเขาได้กระทำความผิด
ใช่ ต้องมีน้ำหนัก ไม่ใช่แบบว่า ว่าเราคิด
ใช่ครับคือเวลาเราไปขอหมายจับสารเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
เราก็ต้องแสดงพยานหลักฐานให้เขา เห็นไง อืม
แต่ว่าอยู่แบบว่าเหมือนกับเราคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องหาพยานหลักฐานทีนี้พยานหลักฐานที่ที่เราคิดว่าน่าจะได้เนี่ย

แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เพราะว่ามันเป็นวิธีการหรือเป็นขั้นตอน

เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าทางแม่ของผู้ตายเองแล้วก็พี่สาวผู้ตาย
เขาก็ทำให้ทั้งสองคดีอะทั้งคดีเก่าและคดีใหม่เนี่ยคือคือเขาครับ

นี่จะถามท่านว่าคดีของปีหกหนึ่งที่ถูกรอบยิงสิบสองนัดเนี่ยนะคะ

ซึ่งมีผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดกี่คนคะ

คืออย่างนี้ฮะพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่มี
มีแต่ผู้เสียหายคนเดียวที่ยืนยันว่าเขา
นายนายคนนี้เป็นคนยิงเขามากับพวกอีกสองคน
อีกสองคนเขาไม่รู้จักเขาไม่เคยเห็นหน้า

แต่ไอ้คนคนนี้เขาคนคนที่เป็นผู้ต้องหาปัจจุบันนี้
เขาเป็นคนรู้จักกันเป็นคนในหมู่บ้าน
แล้วเราก็เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วตอนนี้เราส่งสำนวนให้อายการ จังหวัดตะกัวป่า
แล้วอายการเขายื่นฟ้องต่อสารจังหวัดตะกั่วป่าเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมีคนถูกฟ้องคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับคือคือคนร้ายเนี่ยที่เขาระบุมีสามคน

คดีนั้นกับคดีนี้อันไหนหายากกว่ากันคะ
คดีนี้มันค่อนข้างที่จะ
คือคดีนั้นมันมีตัวเขาระบุตัวตนไง
อ๋อแหมคือคือคือคือ
คือคดีเก่าเนี่ยคดีปีหกหนึ่งเนี่ยผู้ผู้ตายเนี่ยระบุว่าคนนี้เป็นคนยิงเขา ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ย
แต่ปัจจุบันนี้คดีที่ที่ตรงเนี้ย เราเอาพยานบุคคลรอบข้างบ้านเขา
รอบบ้านพี่น้องเขาเนี่ยบ้านพี่น้องภรรยาเนี่ยมามาสอบเนี่ย
มันไม่มีใครมาให้รายละเอียดเราเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมัน
มันค่อนข้างที่จะอยู่ในสวนลึกจากถนนใหญ่ไปประมาณสักสองกิโล ค่ะ
จะเป็นสวนยางกับสวนปามจะเป็นส่วนใหญ่
ซีซีทีวีก็ไม่ค่อยมีไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ค่อยมี

จริงฉันอยากจะคุยกับท่านมากกว่านี้ทั้งสองคดีนะคะ

เดี๋ยวถ้าเรายังตามคดีนี้ต่อแล้ว

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ทนายรณรงค์คิดว่าประเด็นไหนที่คิดว่าอยากให้ตอบ

คือทุกประเด็นนะครับอยากให้ตอบมาให้หมด
แล้วก็อธิบายมาให้กับทางแม่แท้ของผู้ตาย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคดีมีความคืบหน้าถึงไหน
เพราะตัวแม่เองก็เป็นผู้เสียหายทางนิตินัย
ก็มีสิทธิ์ที่จะติดตามคดีได้

ไปให้หน่วยงานอื่นเขาช่วยดำเนินการ
ถ้าท้องที่มีศักยภาพไม่เพียงพอในการติดตามหาคนร้าย

ก็มันยังจับไม่ได้ถ้ามันยังจับไม่ได้แบบนี้
มันก็เหมือนกับว่าลูกเขาก็ต้องเสียชีวิตโดยที่เอาผิดคนร้ายไม่ได้

ทำไมในพื้นที่ถึงไม่มีคนเกรงกลัวกฎหมายเลย

ตกลงภรรยาคุณเสกเนี่ยได้ส่งเอกสารหรือได้บอกคุณแม่บ้างไหมว่า
ตำรวจเขาบอกแบบนี้นะเขาส่งเอกสารมาให้อย่างนี้นะ
ไม่ได้บอก ตั้งแต่วันเผาศพลูกชาย
ย้ายขึ้นมากรุงเทพตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

เขาติดต่อมาเพียงแต่ให้ไปเอาเงินในนั้นน่ะ
ให้ไปเซ็นใบมอบอำนาจเอาเงินเดือนอะไร

เงินตอนเสียชีวิต อ๋อไม่ใช่คดีโดนยิงนะ ทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะ เสียชีวิต
คุณแม่พี่เมย์ค่ะ

กับที่พี่เมย์เล่าให้ฟังมันยังมีความเข้าใจกันผิดอยู่หลายเรื่องนะ

คิดว่าเกิดจากแค่สื่อสารกันไม่เข้าใจหรือว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าน้องสะพ้ายไม่ได้บอกคุณแม่อะไรหรือเปล่าคะ

ไม่ได้บอกว่าทางโรงพักติดต่อเข้ามา

แล้วส่วนที่ตำรวจชี้แจงเมื่อสักครู่นี้พี่เมย์ว่ายังไงบ้าง
ถ้าพี่ฟังแล้วมันมันก็สับสนอะนะ

สับสนตรงไม่ไม่ตรงประเด็นตามที่พี่ถาม
ถ้าพี่ถามไปแกก็ตอบมาอีกอย่างหนึ่ง
ตอนที่แกมาให้การอย่างนี้พี่ก็สับสนอะ

เดี๋ยวหมายความว่าตอนที่คุยกันเองใช่ไหมคะ

ตอนที่คุยกันเองคำตอบกับเมื่อสักครู่นี้ไม่เหมือนกันเหรอ?

ประเด็นหลักก็กรณีที่มีหลักฐาน

ปืนแบบกระบอกนี้เป็นของสุธิพงศ์พูดกับพี่นะ
ว่าเอาปืนมาตรวจแล้วมีหลักฐานปืนมีหลักฐานว่า
ว่าที่เอาผู้ต้องหาแปดคนมาตรวจมีปืนแปดกระบอกมีหลักฐานทั้งนั้น

แต่เมื่อสักครู่ที่ภูมิกับบอกว่าไม่มีการเรียกตรวจปืนใช่ไหมคะ
แล้วเรื่องไหนอีก
คำพูดของของท่านคือมันไม่ตรงประเด็นที่ตอนที่ท่านเล่าพี่

ทีนี้สิ่งที่จะทำต่อจากนี้ไปค่ะคุณแม่เอายังไง
เรื่องนี้กะจะเอาไงต่อหรือว่าขอให้กองปราบทำ
ให้กองปราบนี่ได้ทำให้ทนายนี่ได้ทำให้
เผื่อใจไว้ไหมว่าอาจจะไม่ได้ตัวจริงคนร้ายนะคะ

ฟังภูมิกับเมื่อกี้ก็ก็ทำเยอะอยู่นะคุณแม่ค่ะ
ไม่แน่ใจยายไม่เชื่อใจ
ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่บ้างคุณแม่เรื่องคดีเนี่ย
ตอนนี้คุยกับลูกพี่น้องกันว่ายังไงบ้างคะ
คุยกันว่าจะทำถึงที่สุดเลย
ทำจนแม่ลูกชายตายเปล่า
ถ้าเราไม่ทำลูกชายเราตายเปล่า
ปล่อยให้คนที่ทำร้ายร้ายลูกชายเราปล่อยให้ลอยนวลทำไม
ถ้าเราปล่อยให้มันลอยนวลมันอาจจะฆ่าคนอื่นได้อีก
เห็นมันฆ่าคุณฆ่าลูกชายยายมันไม่ติดตาราง
คนอื่นมันก็ทำได้
เพราะมันมีคนช่วยเหลือที่ไม่

มันไม่กลัวเกรงกฎหมายไม่กลัวเกรงใครอะ
เห็นยายมันเป็นแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงมันไม่กลัว
แต่ยายต้องสู้สู้ถึงที่สุดเลย
นายใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งเขาก็ดี

ยายไม่กลัว ถ้าทำแล้วก็ทำไปเลย

คือยังสู้ต่อ ยังมีหวังว่าคดีจะจบ ยังสู้ต่อ
และจับคนร้ายได้ ได้ มีหวังตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้ายายไม่ตายยายสู้จนยายสิ้นลมหายใจนู่นแหละ ไม่ให้ลูกยายตายเลยเรา ยายเสียใจที่สุดไม่มีอะไรมาเทียบ
เท่า ที่ยิงลูกชาย ครั้งแรก ก็เกือบจะสิ้นชีวิต
พอมาครั้งที่สอง ก็ยิงอีกเป็นสองนัดยายมาเสียใจยายตอนที่หน้า ซีกเสี้ยวหนึ่งไปบทแล้วก็นอนมือเนี่ย
ไม่ถึงดินเลยมือคลายไม่ถึงดินเลย นอนจนแผลที่ถูกยิงนี่แห้ง
ตั้งแต่จนเจ็ดโมงเช้าจนถึงตีสิบ
แล้วลูกสะพ้ายไปโบกจนเลือดแห้งหมด
และมีแมลงวันตอมเต็ม ตอมเต็มหน้าลูกชาย
นึกถึงลูกสิถ้าลูกเขาทำลูกแบบนั้นลูกจะเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นคุณยายค่ะเดี๋ยวยังไงเราตามคดีนี้ต่อด้วยกัน
ส่วนมันจะออกมาเป็นแบบไหนอีกเรื่องแต่ยังไงก็ทำให้สุดก่อน
ทำให้ถึงที่สุด จ้ะ แล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราตามต่อเวลาน้อยนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าเวลาน้อย
เพราะว่ายังมีรายละเอียดของแต่ละคดีสองคดีนี้มีรายละเอียดอีกมาก
ยังไม่ได้ย้อนกลับไปถึงกรณีความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ยังไม่ได้ย้อนกลับไปถึงตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมีเวลาเราได้คุยกันอีก
แต่จริงไม่เจอกันดีกว่าซึ่งจะแปลว่าคดีคืบหน้า
แต่ถ้าไม่คืบหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันอีกวันนี้ขอ
คุณทั้งสามท่านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี